สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กระแสโซเชียลมีเดียต้านไม่ไหวจริงสำหรับข่าวนี้นะคะ
จริงเป็นข่าวมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ

แล้วก็สื่อหลักหันกลับมาเล่นนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถูกพูดโดยตระกูลฮิรันพฤกษ์ค่ะ
คำถามก็คือว่าตกลงเอกสารมันจริงหรือไม่จริง
ถ้ามันเอกสารไม่จริงเนี่ยคนที่เขาซื้อมาเนี่ย
เขาจะจ่ายเงินสี่สิบกว่าล้านไปได้อย่างไร

จริงหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็รับเรื่องร้องเรียนนะคะ
ยังอยู่ระหว่างระหว่างแล้วก็ระหว่างดำเนินการ
เพื่อนำไปสู่จุดต่อจุดต่อไปค่ะ

ถ้าคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าเอาทำไมทะเลาะอะไรกันคะ

แล้วเดี๋ยวเรานัดผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยว่า

ที่เขาต่อสู้กันอยู่เนี่ยตกลงของจริงเป็นอย่างไร
วันนี้เรามีตัวแทนจากครอบครัวนี้
มาพูดคุยกับเราคุณผู้ชมคุ้นหน้าดีอยู่แล้วนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญสวัสดีคุณผู้ชมนะครับค่ะ

คือทั้งตระกูลเนี่ยรู้เรื่องนี้ด้วยกัน

ที่ลงไปที่พื้นที่บ่อยนะครับแล้วก็รู้ความเป็นไป
แต่ว่าโดยธรรมชาติเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยเราเจอกันบ่อย

สี่ห้า ปีที่แล้วนี่เองที่มันเริ่มมีปัญหา

คืออย่างนี้ครับถ้าจำได้นะครับ
คือเราแจ้งเดือนพฤศจิกานะฮะ
เราร้องครั้งแรกเนี่ยเราร้องที่จังหวัดก่อน

พอมาเดือนพฤศจิกายนเราก็ร้องอีกนะครับ
ชี้มูลความผิดแล้วว่านศสามกที่บริษัทภูเขาหกลูก
ถืออยู่เนี่ยจำนวน ยี่สิบสี่ ไร่เนี่ยเป็นที่ที่ออกทับป่า
เรียกง่ายๆก็คือสคหนึ่งเนี่ยมันบินมามันมาจากที่อื่น

และพยายามจะมาออกเอกสารให้ได้ในพื้นที่ป่าของเกาะนาคาน้อย

ที่คุณกำลังต่อสู้เนี่ยคือเอกสารของบริษัทเอกชนแห่งนี้เนี่ย

พ่อผมก็คือดรสุจิตฮิรันพฤกษ์นะครับ
ก็เป็นผู้บุกเบิกเกาะนี้นะครับ
ด้วยการซื้อที่ดินเนี่ยเป็นสวนมะพร้าว
เดิมเนี่ยต้องบอกว่าในเกาะเนี่ยผมมีภาพเนี่ย
ลักษณะเดิมเนี่ยจะเป็นสวนมะพร้าวซะมากนะครับ
ซึ่งแน่นอนก็มีมีชาวบ้านที่เขาทำกินกันอยู่นะครับ
และนี้พ่อเล็งเห็นว่า

น่าจะเป็นทำเลที่ตั้งดีสำหรับการทำเอ่อไข่มุกนะ

ซื้อพื้นที่จากชาวบ้านที่ทำสวนสวนมะพร้าว

ผมผมจะให้ดูพื้นที่เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ถ้าใครเห็นเนี่ยก็คือจะมีการทำมุกนะครับ
ก็คือการทำมุกโดยใช้เทคโนโลยีจากสวิตเซอร์แลนด์ ค่ะ

ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ยุคนั้นก็คือเริ่มนะครับ
พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
แล้วก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ

ก็ได้เยี่ยมชมกิจการทำมุก
พ่อผมก็คือเนี่ยท่านซ้ายมือใส่สูทสีดำเนี่ยนะครับ ค่ะ
ดรสุจิตเนี่ยก็ได้เข้าเฝ้าด้วยความปลื้มปิติ

เราทำฟาร์มแบบนี้เพื่อจะเป็นไข่มุกขึ้นมา
ถ้าเมื่อก่อนจะมีคำว่ามุกแห่งอันดามันใช่ไหม

ที่ดินของตระกูลฮิรันพึกเนี่ยทั้งเกาะไหมคะ?
ไม่ฮะเราเป็นแค่ส่วนเดียวฮะคือห้าสิบสามไร่

ทีนี้พอมันบวกมาสามสิบสี่สิบปี
ล่าสุดนี้คือคุณมีกรณีอะไรกับบริษัทภูเขาหกลูก
คืออย่างนี้ฮะตอนปี
ถ้าไปย้อนประวัติศาสตร์ มีการออกกฎหมายที่ดิน
เพื่อให้คนที่เรียกว่าทำกินอยู่เนี่ย
มีนสสามเป็นของตัวเองได้
ก็มีการเรียกว่าเรียกกลับเข้ามามาเข้ามาที่อำเภอ

ถ้าทำรังวัดด้วยการเดินเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนสสามแบบครุฑดำใช่ไหมฮะ
ซึ่งพ่อเนี่ยก็ได้ทำเรื่องนี้จนสำเร็จเป็นจริงคือปี สองพันห้าร้อยสิบ
ก็ได้ออกหนังสือชื่อว่านสสามครุฑดำขึ้นมา
ก็มีการวางอาณาเขตขึ้นมาว่าเขตเท่านี้นะ
สำหรับสวนมะพร้าวทั้งหมดที่ปัจจุบันเนี่ย
ทำเป็นกิจการหอยมุกในยุคนั้นนะครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็คุณพ่อก็ถึงแก่กรรมตอนปี สองพันยี่
ต้องบอกว่าพ่อทำเต็มที่จริงตามสิ่งที่ได้รับสั่งไว้นะครับ
ก็คือทำให้มุกนี่มีชื่อเสียง
เราก็เคยผลิตมุกที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกได้
ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์อะไรกันมากมายนะครับ
นี่พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อันนี้คือทายาทแล้วก็คือลูก
นะครับลูกก็ได้นำเอานศสาม
แบบครุฑดำเนี่ยไปทำเป็นนสสาม
แบบคุดเขียวเขาเรียกว่านสสามก.
ซึ่งเป็นเอกสารที่เราถือสิทธิ์ในการที่จะ
ของเกาะนะครับต้องใช้คำว่าเกาะนาคาน้อย

แต่ความเข้าใจของคนเมื่อเห็นว่ามีบ้านของฮิลันพฤกษ์อยู่

ผมเนี่ยจริง ๆ แล้วมีศักดิ์เป็นอาคุณภูรินะครับ แต่ว่าอายุเท่ากันค่ะ
เนื่องจากผมเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องคือคนที่เจ็ดแล้วก็เป็นลูกหลงมา
พี่ชายคือคุณธินกรเนี่ยก็มีลูกชายคือคุณภูริ

เอกสารเอกสารเนี่ยคุณผู้ชมที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
คือตระกูลฮิรันพฤกษ์มีการทำเอกสาร
คือก็เปลี่ยนแปลงลักษณะของเอกสารที่ดินเนี่ยมาตลอด
แต่ว่าจำนวนที่ดินเหมือนเดิมไม่ได้ครอบครองทั้งเกาะถูกไหมคะ
คือในอำเภอเนี่ยเขามาเดินรังวัดด้วยกัน นะครับ ค่ะ
เขาก็ตัดส่วนที่มันเป็นสันเขาเป็นอะไรออกไปนะ ครับ ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยมีอยู่ ห้าสิบสาม ไร่
ไร่นี้ในอำเภอและก็ผู้ใหญ่บ้านในยุคนั้นพูดเอง
บอกว่านอกจากนี้เป็นป่าแล้วนะ
ไม่มีการเอามาทำอะไรได้แล้วนะ

เขาพูดกับเราเองเป็นป่าฉะนั้นเราก็เคารพกติกานี้มาโดยตลอด

แล้วพอสาวมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ
คือบริษัทล่าสุดนี้ที่บอกว่าไปขึ้นแล้วไปจะไปทับที่ป่าเนี่ย

ก็แสดงตัวว่าชื่อนี้ชื่อนี้

สามารถทำให้สคหนึ่ง
จากเกาะนาคาใหญ่เนี่ยมาเป็นออกที่ดิน
สนใจจะทำไหม เดี๋ยวนะคุณผู้ชม
นิดเดียวค่ะแทรกคุณหนุ่ยคือเกาะนาคาใหญ่กับเกาะนาคาน้อยเนี่ยคนละเกาะนะคะและไม่ได้อยู่ติดกันนะคะคืออยู่ในโซนภูเก็ตเพราะเขาอยู่ในจังหวัดภูเก็ต มองกันเห็น
องกันเห็นคือถ้ามองจากอ่าวปอเนี่ยก็จะเห็นทั้งสองเกาะ แต่เกาะนาคาใหญ่ก็ใหญ่สมชื่อคือใหญ่กว่านาคาน้อยมาก อ่า
นาคาน้อยนี่ประมาณแค่ร้อยกว่าไร่ไม่ได้เยอะนะครับ
ทีนี้ด้วยความที่เราเห็นถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด
เราเรียนรู้ผิดชอบชั่วดีมาโดยตลอด
ครอบครัวไม่ได้เคยโกงใครไม่ได้เคยทำธุรกิจทับเส้นใคร

คือคุณรู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอว่าเอกสารที่เขาถือมา

เอกสารเนี่ยเขียนว่าเป็นสคหนึ่ง
ซึ่งมีพื้นที่เพียงแค่เจ็ดไร่เองครับ
แล้วก็ใช้ที่เรียกว่าอภินิหารอีท่าไหน
กลายเป็น สิบเจ็ด ไร่หนึ่งใบ เจ็ด ไร่หนึ่งใบ

ก็ตรงกับนสสามกที่ภูเขาภูเขาหกลูกถืออยู่ตอนนี้
บริษัทภูเขาหกลูกเนี่ยมีนสสามกยี่สิบสี่ไร่
ที่บอกว่าอยู่ในนาคาน้อย

รังวัดยังไม่เคยรังวัดเลยไม่มีการปักหมุดแม้แต่หมุดเดียว
แล้วออกได้ยังไง

ภูริก็เป็นก็เรียกว่าเป็น คนที่ชอบธรรมชาติมาก
แล้วเขาก็ดูแลเรื่องของพื้นที่ให้กับครอบครัวอยู่โดยตลอด
ซึ่งถามว่าเอกสารที่ดินเนี่ยนะคะมีที่อยู่จริงไหมที่นาคาใหญ่
คำตอบคือมีมีแต่ประเด็นคือว่าก็มาอยู่บนเกาะนาคาใหญ่

ก็ศัพท์ทางวงการที่ดินเขาเรียกบินมาไง
บินมาเลยบินแววข้ามทะเลมาเลย
แล้วคุณรู้เรื่องเพราะอะไรคะคุณรู้เรื่องเพราะว่าเขาจะมาขายคุณ
เขาจะมาขายเราคือคำว่าขายต้องบอกว่า
เขามาคิดค่าดำเนินงาน เพราะว่าเขายังขายไม่ได้
เนื่องจากมันเป็นสค หนึ่งของนาคาใหญ่ถูกไหมฮะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะทำให้เป็นที่ดินบนเกาะนาคาน้อยได้นะ

เราไม่สนใจเพราะว่าเราไม่ชอบเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องไม่ชอบทำมันเป็นการผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง
และที่สำคัญมันทับที่ป่าเราปฏิเสธว่าเราไม่ทำ
เอาง่ายๆเขาอาจจะท้าทายความโลภเรา

พอเราไม่ทำปั๊บเขาไม่ได้หยุดทำเขายังคงไปทำ

เพราะฉะนั้นคนที่มาติดต่อคุณไม่ใช่บริษัทภูเขาหกลูก

คนที่มาติดต่อเป็นอีกคนอีกคนนึง

ไม่รู้จักกันเป็นคนท้องถิ่นที่ติดต่อมาหาเรา
รู้ว่าเราอยู่ที่นี่ แล้วก็บอกว่าเนี่ยออกเอกสารให้ได้นะ
รู้จักกับตระกูลฮิรันพึกไหมคนนี้

ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ไม่ได้เป็นวงวานกันไม่ใช่ อ่า
แต่เอาเป็นว่าเป็นคนที่รู้กันว่าเนี่ยบ้านนี้อยู่ที่เกาะนาคาน้อย
โทรติดต่อมาเรารู้ว่าอ๋อคนนี้คือคนที่อยู่นาคาใหญ่
คุณก็เลยเป็นคนแรกที่เขาติดต่อมาจะขาย

ตระกูล อ่าทีนี้ไม่ได้ซื้อเขาก็เลยไปขายให้อีกคนนึง ถูกต้อง
เขาก็เลยเขาก็เลยไปทำกับอีกคนนึง
อย่าอย่าใช้คำว่าขายนะฮะเพราะว่ามันคือการทำ

ตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นนสสามก

จะทำไหมจะ ทำให้คิดสี่ล้าน อืม

พอเราไม่ทำเขาก็ดันไปทำกับคนอื่น
แล้วคนที่ซื้อไปเนี่ยคือนี่แหละบริษัทเอกชนภูเขาหกลูกที่ว่านี้ซึ่ง

แต่หนึ่งปีที่ผ่านมาบริษัทนี้ติดต่อกลับมาที่ครอบครัวเรา
แล้วบอกว่านี่นสามกมาแล้วนะ

พักสักครู่ค่ะเพราะเดี๋ยวต้องคุยกับคนที่น่าจะตอบเรื่องนี้ได้
ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะว่าตกลงเอกสารเนี่ยจริงไม่จริง
บุกรุกเนี่ยบุกลุกป่าหรือไปเกี่ยวอะไรกับตระกูลฮิรันพฤกษ
หรือว่าจังหวัดจะดำเนินการแบบไหนสักครู่ค่ะ
เราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะผู้ว่า
จำเริญทิพยพงธาดานะคะผู้ว่าจำเริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะผู้ว่ามันเป็นข่าวใหญ่มากเลยนะคะ
ตกลงสามารถบอกได้หรือยังคะว่าเอกสารของบริษัทภูเขาหกลูกนั้นเป็นเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมคะ
ขณะนี้เนี่ยเรื่องของเอกสารภูเขาบริษัทภูเขาหกลูกครับ
ในกระบวนการตรวจสอบของคณะกรรมการมันยังไม่แล้วเสร็จ
คาดว่าประมาณต้นเดือนพฤษภาน่าจะแล้วเสร็จ
ในแง่ของ การสรุปการสอบสวนเรื่องนี้ครับ
ค่ะผู้ว่าอยู่ที่เกาะด้วยใช่ไหมคะตอนนี้

เพราะว่าแต่ทีนี้ที่ฉันถามค่ะระหว่าง ครับ

แปลว่าบริษัทเอกชนแห่งนั้นเนี่ยสามารถขึ้นไปทำอะไรก็ได้
ตามที่เขาถือเอกสารอยู่เหรอคะ
จริงโดยหลักทั่วไปโดยหลักทั่วไปจะเป็นแบบนั้น
แต่วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นปัญหานะครับ
ในรายละเอียดของของเอกสารทั้งหมด
กับสภาพพื้นที่จริงซึ่งอยู่ในกระบวนการตรวจสอบ
ผมลงมาในพื้นที่วันนี้
แล้วก็พบกับผู้ที่ดูแล
ดูแลรักษาพื้นที่ของบริษัทเขานะครับ

ที่จะขอให้หยุดการกระทำใดๆก่อนในพื้นที่ ยี่สิบสี่ ไร่

จนกว่าการตรวจพิสูจน์

เอกสารหลักฐานที่เขาถือครองจะแล้วเสร็จครับผม
ค่ะท่านคะเรียนขออนุญาตรบกวนนิดเดียวค่ะ
รบกวนผู้ว่าอาจจะหันหนีลมนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราไม่ได้ยินกันนะคะ

ถ้าตกลงกันได้แบบนั้นแล้วหมายความว่าคนของบริษัทเขา
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบริษัทนะคะระดับบริหารหรือว่าเป็นคนงานของเขาเนี่ย
ยังขึ้นไปบนเกาะแห่งนั้นได้ไหมคะแม้ว่าจะไม่ทำอะไร
แต่จะขึ้นไปได้ไหมคะอาจจะมีอุปกรณ์เล็ก
อยู่ได้เขาก็มีคนเขาอยู่นะมีคนเฝ้าเฝ้าพื้นที่เขาอยู่
โดยโดยหลักตอนนี้ เอกสิทธิ์เขาก็ยังคงอยู่ตามตามหลักกฎหมายนะครับ
เพียงแต่ว่าเราขอร้องว่าต้นไม้ต้นไล่ไอ้ข้างบนเกาะบนนี้
ขอหยุดไว้ก่อนนะครับการถากถางอะไรก็ขอหยุดไว้ก่อน
ที่ผู้ว่าลงไปเนี่ยเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่
ตัดต้นไม้อะไรต่างเนี่ยเยอะหรือยังคะ?
ไม่อะไม่ไม่เขาเขาถางแค่เพื่อให้เป็นทางขึ้นเดินขึ้นไปได้แค่นั้น

ใช่ครับใช่ครับ ผู้ว่าได้ผู้ว่าได้เจอกับคุณชาญวิทย์ ค่ะแล้วคุณชาญวิทย์คุณชาญวิทย์ยืนยันยังไงกับ เจอเจอเจอเจอ

ไม่ไม่รอค่ะท่านอยากทราบตอนนี้เลยค่ะคุณชัยวิทย์ว่ายังไงบ้างคะท่าน
ยืนยันครับยืนยันว่าที่จะให้ความร่วมมือกับผม

อ๋อค่ะโดยคุณชาญวิทย์ยืนยันว่า

กับตัวท่านนะคะยืนยันกับตัวท่านไหมคะ

ส่วนการตรวจสอบในการของทางราชการก็ว่าไป
ซึ่งยังไม่ไม่เสร็จสิ้นนะครับ

ยุติเรื่องที่จะไปแผ้วถาง

ค่ะ ท่านท่าน

ให้คุณพงศุกร์ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลฮิรันพึกเนี่ยนะคะ
ตั้งคำถามผ่านดิฉันนะคะว่าตอนนี้ความกังวลของของหนึ่งครอบครัวที่นั่น

แล้วก็รู้สึกดีมากที่วันนี้ท่านผู้ว่าได้บอกว่า
ได้มีการเจรจาพูดคุยแล้วว่าขอให้ยุติไว้ก่อน
จนกว่าที่จะมีการชี้ขาด ซึ่งอันนี้แหละก็คือสิ่งที่เราต้องการคือ อ่า
เราไม่ได้เรียกร้องเพื่อที่ดินของเรา
เพราะนี่ไม่ได้ เป็นที่ดินของเรา นี่ เป็นป่า ครับครับ ค่ะ
เราเรียกร้องเพื่อพิทักษ์ผืนป่า และไม่ต้องการให้นกเงือก
ซึ่งเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์เต็มทีเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ ครับ
เดิมเนี่ยตั้งแต่วันที่ห้าเนี่ยที่มีการแจ้งความกันไว้ที่สภ.ถลางเนี่ย
คุณชาญวิทย์บอกว่าจะเอากำลังคนขึ้นมาปรับพื้นที่เนี่ย
เราบอกตรงเราตกใจกลัวนะครับคือเราไม่ไม่อยากให้มีการปรับพื้นที่
ตอนนี้เราก็ได้ภาพถ่ายที่นักข่าวท้องถิ่นเนี่ยได้ถ่ายส่งมาให้
ก็คือมีการถางทางเล็กน้อยนะครับมีการขุดหลุมมีอะไรบ้าง
ซึ่ง ดีที่ยังไม่มีการตัดต้นไม้นี่ต้อง ขอบคุณจริงๆนะครับใช่ใช่ ครับ
ขอบคุณฝากไปถึง คุณชาญวิทย์ด้วยที่ ยังไม่ได้ทำ อะไรที่ครับ ครับครับครับอืม
มัน จะทำให้ป่าสูญเสียสภาพไป นะครับครับครับ อืม
บ้านครอบครัวเรายินดีที่จะรอนะครับ ผลการพิจารณานะครับ อา
เพราะว่าจริงเราก็เราก็เห็นเรื่องราวนี้มาโดยตลอดนะครับ
และ เราก็ดีใจแต่ว่า อยากจะบอกท่านผู้ว่าครับครับครับ
พอดี จากบทสัมภาษณ์เดิมเนี่ยท่านผู้ว่า
อาจจะใช้คำว่าเราเป็นคู่กรณี กับบริษัทภูเขาหกลูก อืม ค่ะ
เราไม่ใช่คู่กรณีนะครับ เราแค่เป็นพลเมืองดีที่แจ้งเรื่องนี้
โนโนโนไม่ใช่ผมไม่เคยพูดว่าเป็นคู่กรณี
ครับ ไม่มีฮะ ผมว่ามันเป็นคนละส่วนกัน
ถ้าอยาก จะเคลียร์ให้ ท่านเข้าใจครับถ้าถ้า เกิดว่าท่านเข้าใจ เรายินดีมากๆเลยครับไม่ใช่คู่กรณี ใช่ คนละส่วน กันอยู่แล้วใช่ครับอ่า

แล้ว ท่านผู้ว่าแต่ดิฉันยังสงสัยอยู่ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาเลยนะคะ ขอหนึ่งคำถามสุดท้ายค่ะท่าน คือคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะ พอใจมากครับ
เบื้องต้นเนี่ยในในแง่ของกระบวนการ
เรื่องของการการบอกว่าเอกสารเนี่ยออกมาโดยไม่ชอบ
จากเบื้องต้นนะครับจากเบื้องต้นนะครับ
เนื่องจากว่ามีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วว่าน่าจะไม่ชอบ

ก็ต้องส่งไปให้ยังกรมที่ดินเพื่อดำเนินการต่อ
เช่นถ้าชอบก็จบถ้าไม่ชอบก็ต้องมีการเพิกถอน

เพราะฉะนั้นสามารถจบได้ภายในการดำเนินการของตัวจังหวัดเองใช่ไหมคะ
อันนี้ในส่วนของจังหวัด
แต่ในส่วนของของคุณชาญวิทย์หรือบริษัทภูเขาหกลูกเขาก็สามารถใช้สิทธิ์
ที่จะดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมได้ต่ออีก

นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติ คนกำลังรอดูข่าวนี้อยู่เนี่ยคือต้นเดือนพฤษภาคมชัดเจนแน่

ในขณะที่ระหว่างนี้ไม่มีการแพ่วถางป่าหรือว่าเปลี่ยนแปลงสภาพ
ยุติจนกว่าจนกว่าผลของคณะกรรมการจะออกมาว่าเป็นอย่างไร

ขอบคุณมาก ๆ ที่เหนื่อยเพื่อเรานะครับ ครับผม ครับผม ครับผม

ค่ะท่านผู้ว่าขอบพระคุณมากเลยค่ะครับผมยินดีครับ

ดีใจดีใจเพราะว่าที่ผ่านมาคือเราเราไม่แน่ใจอะว่ากระ
เรารู้ธรรมชาติข่าวนะ คือกระแสตอนนี้แรง
แต่ว่าอีกสามวันหรืออีกสองวันก็ต้องมีเรื่องอื่นใช่ไหม
จะเข้ามาเผื่อน้ำพริกยี่ห้ออื่นจะมีการ แบ่งมรดก

แต่เราห่วงแค่ว่าเนี่ยวันนี้บอกชะลอใช่ไหม
คือวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ไปหลายนายนะครับ
แล้วก็เอาหนังสือของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมอ่ายี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี
แปะไว้ว่าพื้นที่ตรงนี้จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน

แต่ว่ามีการไปปริ้นเป็นแผ่นใหญ่ไว้นะ เพื่อไปแปะไว้ ค่ะ

ก็เนี่ยฮะเนี่ยดูภาพจาก หน้าจอผมได้เลยนะเนี่ย
ก็มีภาพที่เขา เอาหนังสือไปแปะไว้ เอาหนังสือไปแปะไว้
นะเดี๋ยวตัดภาพหน้าจอดูกันนิดนึงก็ได้
ก็คือพอถือตรงนี้เราก็รู้สึกสบายใจว่ามีมีการทำตรงนี้นะครับ

นี่นะฮะก็มีมีเข้ามาแล้วอ่ามาแล้วเรียบร้อยนะ ครับ ค่ะ
มีไปแปะไว้นะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้สบายใจไปเปราะหนึ่ง
แต่เราก็คิดว่าหลังจากนี้พอกระแสสังคมไม่ได้สนใจแล้วเนี่ย
อาจจะกลับมาใหม่ แต่ถ้าวันนี้ผู้ว่า
ให้ความมั่นใจขนาดนี้และบอกว่าคุยกับคุณชาญวิทย์แล้ว
ดีใจนะครับ เพราะเราไม่มีโอกาสได้คุยกับคุณชาญวิทย์

คือเมื่อเมื่อเมื่อ สี่ห้าวันก่อนเกิดเรื่องนี้นะครับค่ะค่ะ อ่า
คุณสุวิชัยรันพฤกษ์ซึ่งเป็นพี่ชายผมอีกคนหนึ่งเนี่ย ค่ะ
ก็ได้พูดคุยกับคุณชาญวิทย์อีกครั้งจากการติดต่อเข้ามา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเอกสารมันกำลังจะถูกเพิกถอน
แต่ว่าต้องช่วยเขาแล้วล่ะคือต้องต้องซื้อต้องซื้อที่นี้ไป
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาทำมาแล้ว

ซึ่งเราซื้อไม่ได้จริงมันเป็นเอกสารที่มันไม่ถูกต้อง

เหมือนคุณจอมขวัญติดต่อผมมาเงี้ยฮะเรา

ฉะนั้นโดยหลักการก็คือติดต่อมาเพื่อบอกว่าเนี่ย
ที่ดินนี้จะขาย คือนสสามเนี่ยจะขาย อืม

ก็คือคนท้องที่ก่อนที่จะมาเป็นนสสามก

แล้วก็มาบอกว่าเสียค่าดำเนินการเนี่ยสี่ล้านเราไม่เอา

แล้วเขาก็ทำออกมาเป็นนามบริษัทภูเขาหกลูก
ทีนี้ พอถึงตอนนี้ได้คำตอบผู้ว่าไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
คนขึ้นเกาะได้ป่ะคะคนอื่นขึ้นเกาะได้ไหม
คือณนาทีนี้มีคนขึ้นเกาะอยู่แล้วทุกวัน
ซึ่งไม่ใช่บริษัทของตระกูลเรานะครับ ไม่ได้เป็นญาติเราด้วย ค่ะ
เขามาขอนำนักท่องเที่ยวมา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจีนบ้างไทยบ้างก็แล้วแต่
ก็คือเอาเรือมาจากอ่าวปอ พอมาจอดที่ที่เกาะอืม
เขาก็มีอาหารที่เขาเตรียมมาเองเราไม่ได้ทำอาหารขาย
เขาก็สามารถมารื่นรมกับธรรมชาติอะไรต่างๆได้
คือที่ออกมาตะโกนเสียงดังกันเนี่ยนะคะ

แต่ว่าที่ดินบนป่าทั้งหมดเรายอมไม่ได้
ที่จะมีใครมาออกโฉนดบิน แล้วมาทับที่แบบนี้อืม
เพราะมันคือป่า มันคือทรัพยากรธรรมชาติ ที่ห่วง
ที่หวงเนี่ยเพราะมันเป็นป่าสมบูรณ์ใช่ไหม
สมบูรณ์ที่หวงเนี่ยเอาอีกตัวหนึ่ง
เราเปิดภาพกันนิดนึงเราหวงเพื่อไอ้ตัวนี้ด้วยฮะ
เราดูภาพกันสักนิดหนึ่งเราห่วงไปตัวนี้ฮะนกเงือกฮะ

แล้วก็ที่สำคัญนกเงือกเนี่ย คุ้นกับคนมาก
ปกตินกเงือกตามธรรมชาติเขาไม่อยู่ใกล้มนุษย์นะฮะ
เนี่ยห้องน้ำในบ้านเราแล้วมาเกาะอย่างเงี้ยทุกเย็นฮะ
มาเซฮัลโหลตลอดเวลาคือมีอยู่สองสองครอบครัวนกเงือกอ่า

และอยู่เขาอาศัยจริงๆเขาอยู่ตรงป่าตรงนั้น

แล้วถ้าวันหนึ่งจะถางตั้ง ยี่สิบสี่ ไร่ นกเงือกไปอยู่ไหนอะฮะ อ่า
เพราะฉะนั้นสรุปว่าเฮียนพฤกษ์ไม่ใช่เจ้าของทั้งเกาะ

เรามีที่ดินที่เป็นที่ดินของเรา
ก็คือในโซนของบ้านอันนี้เราไม่ได้ให้เข้า
ถ้าอยากจะเข้าติดต่อเราเป็นแขกของเรา

ปัจจุบันมีบริษัททัวร์ที่เขาพามาอยู่แล้วครับ
เขาพามาขึ้นเกาะมาเล่นน้ำมาสน็อกเกอร์ลิ่ง

เล็กๆ เหมือนเหมือนเกาะของอาวัตในไขหัวเราะอะฮะ

แต่ทีนี้เพราะฉะนั้นตลอดทั้งเดือนเมษายน

คืออย่างนี้ฮะเมื่อกี้เนี่ยผมดีใจที่ท่านผู้ว่าพูดแบบนี้

เขาได้ยอมรับแล้วว่าเขาถูกลูกน้องหลอก
แต่ปัจจุบันเนี่ยท่านเกษียณอายุ ราชการไป แล้วนะ ท่านย้ายตัวเองออกจากพื้นที่ไป เกษียณแล้ว อา
เกษียณอายุราชการไปฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเป็นว่า
เราไม่ได้อยากจะกล่าวโทษใครหรอกครับ
แต่เราไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยอีก
ถ้าเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ถ้ามันเกิดอยู่แล้ว กับตาสีตาสา อืม
คุณลุงคุณป้า ที่ไม่มีกระบอกเสียงไม่มีโซเชียลมีเดีย อืม
ไม่มีทักษะในการอธิบายเรื่องนี้ให้กับสาธารณชนได้รับทราบ

และสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นกันมา

มันก็เกิดจากสิ่งที่เราเคยได้ยินกันเป็นคำพูดว่า
อะไรนะผู้มีอิทธิพลงาบป่า

นักธุรกิจอะไรนะนักการเมืองง่าป่า ค่ะ

เดี๋ยวรออีกทีตอนพฤษภาคมนะคะ

แต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมฟังจากผู้ว่าไปแล้วนะคะ
ในส่วนของสิทธิ์ของทางบริษัทเอกชน

ถ้าใครที่ห่วงว่าเอาแล้วตกลงระหว่างนี้ทำยังไง
ฟังจากท่านผู้ว่าแล้วได้คำตอบแล้วเรียบร้อยนะคะ
ว่าระหว่างนี้ยังไม่ทำอะไรกับผืนป่า

พอดีตอนนี้คุณภูริอ่ากำลังอยู่เนปานนะครับประก

ในประเทศเนปาน แปดพัน ฟุตจากพื้นดิน
ตอนนี้เขาก็เลยกลับมาไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่บนยอดเขาอยู่
ไม่เป็นไรค่ะยังไง ก็ใช้เวลาประมาณสิบวันนะครับ
ตอนนี้ผมก็จะ รับอาสาพูดแทนเรื่องนี้นะครับ

ที่ทำให้วันนี้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้างนะครับ